ไปดูกันที่อุกาบาทที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับ ครับ
คือคุณลุงบอกว่ามันตกลงมาที่รั้วสังกษี
พอวันรุ่งขึ้นไปดูไปเจอก้อนนี้ฮะ
ก็เลยถามลูกถามหลานบอกว่ามันก้อนอะไร
มันก้อนอะไรลุงไม่รู้จักแต่ถ้าเป็นอุกบาทจะดีใจมากเลย
มันใช่หรือเปล่าล่ะพี่ อ่านี่แหละครับไอ้ก้อนหินก้อนนี้นะฮะ
ผิวมันขลุขระเรียบเป็นมันเชียว
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าเซนติเมตรนะครับ
ที่คุณลุงสำริทบุญเพ็งอายุหกสิบห้าปี
เป็นคนไปเจอตกอยู่ข้างรั้วสังกษีหน้าบ้าน
ในตะบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
โดยวัตถุที่ว่านี้นะครับมันตกลงมาจากท้องฟ้า
คือลุงเชื่อแบบนั้นนี่ ชี้ด้วยว่ามันตกมาจากทางโน้นนะครับ ค่ะ
วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ
ที่ผ่านมาช่วงสองทุ่มเอาฟังคุณลุงเล่าหน่อยฮะ
ใจน้ำเล่าหนึ่งหรืออะไรใครจะเซี่ยงหัวหรืออะไร
เสียงสังกษีดังอย่างแรงเลย
ทีนี้ ผมก็ยังไม่ได้สังเกตนะ

พอดีผมเอาพริกมาตากบนหลังโอ่ง
เสร็จแล้วผมเดินไปไปเจอเอ้า เอ๊ะมันก้อนอะไร

เนี่ยมันโดนสังกษีนี่แหละแบบมันลอยมาจากทิศทิศตะวันออก

ครับผม เสร็จแล้วผมก็ผมก็ผมยังไม่จับดูนะ
ผมเอาผมเอาเท้าไปเขี่ย เอ้า อืม
แปลกๆทีนี้ผมก็จับขึ้นมา
กลับขึ้นมาดูหลานสาวผมก็อยู่ตรงนั้น

หลังเจอไอ้เจ้าก้อนนี้คุณลุงไปถามทั่วเลย
เอาเองรู้ไหมว่านี่มันอะไรเนี่ยก้อนอะไรเนี่ย

ก็เลยไปถามลูกสาวลูกสาวพึ่งอากู
คิดว่าน่าจะเป็นอุกบาทครับ
คุณลุงบอกดีใจนะถ้ามันจะเป็นอุกบาท
เพราะเชื่อว่าจะเอาโชคเอาลาบมาให้
อ้าวแล้วนางต้อยบุญเพ็งอายุหกสิบปี
เมียคุณลุงคุณป้าเล่าบอกว่า
เชื่อว่าเป็นเรื่องดีนะจึงนำก้อนอุกบาทนี้
เชื่อแล้วล่ะ ไปไว้บนกล่องพลาสติกนะครับ
ไว้ที่คุณป้าใช้วางพระบูชาแทนหิ้งพระนี่แหละ

ฝันว่าอะไรรู้ไหม คุณลุงคุณป้าฝันว่าเอาชนะคู่แข่งในการปีนเขาได้ ว่า
ในความฝันนะแต่ทั้งคุณลุงและคุณป้าก็อยากจะ
ผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์ให้หน่อยว่าไอ้วัตถุที่พบเนี่ย

ถ้าคุณลุงฝันเห็นเลขแล้วบอกเราสามคนด้วยนะฮะ